พาคุณผู้ชมกลับมาที่บริเวณท่ารถตู้ตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับบรรยากาศล่าสุดขณะนี้เวลานัดหมาย
สิบหกนาฬิกาตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกากลุ่มผู้ชุมนุมหนึ่งประชาชนทยอยเดินทางมาบริเวณนี้เนืองแน่นแล้วนะครับคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนนี้บริเวณทางโค้งตอนนี้มีการนำรถ นะครับของ เอ่อเขียนว่าสภ.ธัญบุรีนะครับเรายังไม่ทราบว่านำรถเข้ามาจุดนี้ เพื่ออะไรนะครับแต่ได้ยินสักครู่ที่ผ่านมาว่าจะมีการนำเครื่อง
เสียงเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อตอนเย็นนะครับยังอยู่ฝั่งขวา
แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับลงมาบนถนนสองเลนที่มุ่งหน้ามาจากเทศบาลตะบนเทศบาลรังสิตนะครับ
ตอนนี้ได้มาปิดถนนบริเวณทางโค้งนี้หมดแล้วทั้งสองเลนนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้เริ่มมีการนำรถเข้ามา
แล้วก็มีการปราศัยอย่างต่อเนื่อง
มีประมาณสองเวทีที่มีการปราศัยกัน
เวทีด้านขวานะครับมีเครื่องเสียง โดยมีประชาชนใครก็ได้
ที่อยากจะขึ้นไปปราศัยบนเวทีณจุดนั้น
ก็สามารถขึ้นไปพูดคุยขึ้นไปข้างบนนั้นได้
เช่นเดียวกับตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีการปราศัย
ซึ่งการชุมนุมในครั้งนี้ที่ฟิลเชอร์พาร์ครังสิต
ไม่มีแกนนำนะครับเป็นประชาชนที่มาร่วมชุมนุม
นี่เป็นบรรยากาศสดขนาดนี้ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาที
ซึ่งเรายังไม่ทราบนะครับว่าการชุมนุมตรงนี้วันนี้นั้นจะสิ้นสุดเมื่อไหร่
แต่นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้เริ่มให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
นั่งลงกับพื้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังคงมีการเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ขณะเดียวกันการจราจรบริเวณฟิลเจอร์พาร์ครังสิต
ตรงนี้ยังคง มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดยังไม่มีการปิดถนนแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณสะพานลอยฟิลเจอร์พาร์คนะครับ
ก็ แออัดไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมเช่นเดียวกันนะครับที่พยายามจะเดินลงไป ด้านล่างให้คุณผู้ชมดูฝั่งซ้ายนี่ก่อนนะครับ
ก็จะเห็นว่าบนสะพานลอยตอนนี้ ก็แออัดไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมที่มา ร่วมชุมนุมกันตรงนี้
ก็หลายคนกังวลอยู่นะครับเพราะว่าสะพานลอยค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่มากคนเยอะก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้นะครับ
อะตอนนี้เป็นบรรยากาศตรงนี้กันก่อนนะครับคุณผู้ชมได้เห็นชัดตรงนี้กลุ่มผู้ชุมนุมนั่งกันเต็มพื้นที่ตรงนี้กันหมดแล้ว
สังเกตเห็นว่ามีรถคันหนึ่งด้วยนะครับก็จะมีเวทีปราศัยกันนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดตรงนี้นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตครับ